คุณผู้ชมค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงที่ตำบลเขาเจียก
เมื่อวานแตกตื่นกันทั้งตำบลเลยนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบเจ็ดปีถือมีดพระ
ไล่ไปฟันชาวบ้านถึงที่บ้านพักเข้าหลังนี้ทีออกหลังนี้ที
สุดท้ายชาวบ้านเขาทนไม่ไหวค่ะ
โทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจบอกว่าช่วยหน่อยช่วยด้วย
มาช่วยจับตามตัวผู้ชายคนนี้ทีนะคะ
อายุสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี สืบไปสืบมาเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ
ญาติบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าขาดยา

สุดท้ายอาการกำเริบก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
นี่คุณผู้ชมพอผู้ชายคนนี้เห็นเจ้าหน้าที่
ทิ้งมีดพระเลยค่ะแล้วก็วิ่งไปหายตัวไป
บริเวณด้านหลังหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามควานหาตัวนะคะ
กระทั่งสุดท้ายมาพบเดินอยู่บนถนนสายบ้านควนกรวด

ชายคนนี้พอเห็นตำรวจก็พยายามวิ่งหนี
แต่สุดท้ายก็โดนจับกลุ่มได้แบบนี้นะคะ
เบื้องต้นก็ไปสอบถามแล้วค่ะว่าเอ๊ะไปก่อเหตุแบบนี้ทำไม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าต้องการแวะมาหาญาติ
พอตะโกนเรียกญาติแล้วญาติก็ไม่เปิดประตูให้
ประกอบกับจังหวะนั้นหมามันไล่เห่าพอดี
ตัดสินใจไปหยิบมิดพระที่วางอยู่หน้าบ้าน
เพื่อจะไล่ฟันหมาแต่จู่ค่ะก็เห็นทั้งตำรวจ
เห็นทั้งทีมอาสาสมัครกู้ภัยวิ่งกรูเข้ามาหาตัวเอง
ตัวเองก็ตกใจสิคะสิ่งที่ทำก็เลยวิ่งหนีอย่างคลิปที่เห็นนี่แหละค่ะ
ทีนี้ญาติของคนก่อเหตุเล่าบอกว่า
ทีเดียวผู้ชายคนนี้ ทำงานในบริษัทเอกชน

เพราะว่าตัวเขามีอาการป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
หลังจากนั้นก็ให้มาช่วยงานในอู่ซ่อมรถของญาติ

ถึงขั้นหนักสุดคือทำร้ายตัวเองเลยนะคะ

บอกว่าให้อยู่บ้านเฉยไม่ต้องทำงาน

ญาติบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากอาการขาดยา
เพราะว่าขาดยามาหลักเดือนแล้วนะคะ